มาอีกแล้วนะคะเรื่องครูทำโทษนักเรียน
โดยการทำโทษมันค่อนข้างรุนแรงมากเกินไป
รายล่าสุดนี่น้องเป็นเด็กชาย
เรียนอยู่ชั้นป หก ในอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่บอกว่าทำโทษมากเกินไปมาครบค่ะ
นึกว่าสนามมวยราชดำเนินนะคะ
เตะต่อยแทงเข่า
เจ็บไปเลยค่ะและนอกจากน้องคนนี้เพื่อนคนอื่นอื่น
ก็ถูกคุณครูทำโทษลักษณะคล้ายกันคุณแม่บอกยอมไม่ได้
เอาเรื่องนี้มาเล่าให้นักข่าวฟังนะคะ
แม่ของเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบค่ะเป็นนักเรียนปหกโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดสระบุรีบอกกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่าลูกชายถูกคุณครูเป็นผู้ชายเช่นเดียวกัน
วิชาการงานอาชีพทำร้ายร่างกายวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
ลูกเล่าให้คุณแม่ฟังอีกทีนะคะบอกว่าครูใช้ขาเตะที่กลางหลังเลย
แล้วก็ชกเข้ามาที่กลางหน้าอกและแถมแทงเข่าที่หน้าท้องอีก
ซึ่งสาเหตุมาจากลูกชายวิ่งเล่นกับเพื่อนอีกสองคนในชั่วโมงเรียน
ระหว่างที่ครูน่ะออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่ในห้อง
แล้วพอครูกลับมาเห็นค่ะลูกก็เลยถูกเรียกออกมาทำโทษหน้าห้อง
ตัวเขาก็ถูกทำโทษเพื่อนที่วิ่งเล่นด้วยกันก็ถูกทำโทษ
เบื้องต้นค่ะแม่โทรศัพท์มาคุยกับครูคนนี้แล้วนะคะ
ครูอ้างว่า ใช่ครับ ผมทำโทษและข่มขู่เพราะต้องการให้เด็กกลัว
ฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
ครั้งนี้มันก็เหมือนกับเป็นการขู่อะครับ
แต่ได้ทำไหมคือการขู่เนี่ย
ก็ขู่ก็ลงลงมือลงไม้บ้างแค่นั้นเองครับว่า
แล้วก็บอกเขาว่าอย่าซ่าได้ไหมอะไรผมก็บอกอย่างนี้ขอร้องอย่าซ่าได้ไหม
ที่ครูทำอะครูทำอะไรมั่ง
คือผมก็เตะก้นปั๊บสั่งสอนไปหมายถึงว่านั่งอยู่ในห้องเนี่ย
ผมก็กระชากคอ อย่าว่าได้ไหม กูขอร้องเดี๋ยวเรียกไปคุยกัน
คนที่ผมลงโทษเนี่ย
ก็คือว่ามันไม่ฟังจริงผมมาตรการหลายครั้งแล้วเหมือนกับ
ไปให้วิ่งให้วิดพื้นเหมือนกับไปเล่นกับเขา
มันก็เรื่องใหญ่ผมก็อยากแค่ขู่เฉย
ความในใจผมผมไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น
อืม
ครูก็ยอมรับแต่สุดท้ายครูก็บอกว่าไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น
ขนาดไหนไม่รู้แหละแต่ว่าพูดคุยกันแล้วครูก็ยอมรับแบบนี้นะคะ

ครูไปหาครอบครัวนี้ที่บ้านด้วย
หลังจากนั้นก็พานักเรียนคนนี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสระบุรี
พอก็มาค่ะพอเนี่ยตามไปที่โรงพยาบาลเลยนะ
ครูขอร้องบอกคุณแม่คุณแม่อย่าแจ้งความได้ไหม
แต่แม่บอกไม่ได้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทางโรงเรียนนัดเจรจาอีกครั้งช่วงบ่ายวันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ
โดยคุณแม่เองก็อยากให้ครูย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเพื่อความปลอดภัยของเด็ก
เพราะคุณแม่ไปทราบข้อมูลมาว่าครูคนนี้มีพฤติกรรมทำร้ายนักเรียนมาแล้ว
เมื่อประมาณสองถึงสามปีก่อนจากนั้นค่ะย้ายจากโรงเรียนเดิมที่เคยทำร้ายร่างกายนักเรียนอะ
อยู่ที่โรงเรียนนี้แล้วก็ยังมีพฤติกรรมเดิมทำร้ายร่างกายนักเรียนอีกนะคะ
บ่ายวันนี้แหละ ค่ะ
ก็ลองจริงแล้วอยากให้คุณครูเป็นผอเนอะไปถามนักเรียนในห้องด้วยเนอะ

ว่าพฤติกรรมของเด็กอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า
อะไรแบบนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับ